คุณผู้ชมฮะมันเกิดเหตุฆาตกรรมเหตุหนึ่งนะครับ
เพราะว่าชายวัยห้าสิบสี่ปีถูกทุบหัวแบะ
แล้วก็มีแผลเต็มตัวไปหมดเพราะถูกทุบนะฮะ

ตำรวจต้องมาคลี่คลายคดีนี้ว่าใครเป็นมือฆ่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่พื้นที่นครศรีธรรมราชนะฮะ
ตำรวจของสพลานสกาพร้อมแพทย์และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

เหตุที่มีชาวบ้านแจ้งว่าพบศพชายคนหนึ่ง
บริเวณทางเข้าขนำกลางทุ่งนาที่ตำบลท่าดีอำเภอลานสกานะครับ
ในที่เกิดเหตุพบร่างของผู้ตายก็คือ
นายเรวัตเชี่ยววิทย์อายุห้าสิบสี่ปี
คว่ำหน้าเสียชีวิตฮะสภาพศพนะคุณนะ
มีบาดแผลถูกทุบตีด้วยท่อนไม้และของแข็งบริเวณศีรษะฮะ
ทุบเข้าที่ใบหน้าลำตัวแขนทั้งสองข้าง

คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง
ใกล้กันพบท่อนไม้ซึ่งคาดว่าเป็นอาวุธนี่แหละครับ
มีคราบเลือดว่างอยู่หนึ่งท่อน
และข้างรถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่จอดภายในโรงรถในขนำนะครับ
นอกจากนี้ก็ยังพบไฟฉายคาดศีรษะของผู้ตายตกอยู่
รองเท้าแตะหนึ่งข้างคาดว่าเป็นของคนร้าย
แล้วก็นี่ฮะบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ
ขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
ก็มาสืบคดีนี้ด้วยตัวเองเหมือนกัน
จากการสืบสวนสอบสวนทราบว่าเย็นวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับ
ผู้ตายไปดื่มสุรากับกลุ่มเพื่อนประมาณ สามถึงสี่ คน

จากนั้นผู้ตายก็ขี่รถจักรยานยนต์มาที่เกิดเหตุครับ

โดยผู้ตายน่าจะถูกคนร้ายที่น่าจะเป็นคนรู้จักกันด้วยนะ
ชวนพูดคุยแล้วมีปากเสียงอะไรกันบางอย่าง
ก่อนถูกคนร้ายใช้ท่อนไม้กระหน่ำตีแบบไม่ยั้งนะฮะ
ทั้งที่โรงรถจากนั้นผู้ตายวิ่งหนีออกมา
ล้มฟุบที่ทางเข้าขนำคนร้ายไม่หนำใจฮะ
ตามไปใช้ท่อนไม้ทุบซ้ำที่ศีรษะ
จนท่อนไม้หักแล้วก็ทำให้นายเรวัตนั้นเสียชีวิตนะครับ

เบื้องต้นผู้การจังหวัดก็สันนิษฐานว่าเกิดจากความขัดแย้งส่วนตัว
ตอนนี้กำชับให้ตำรวจชุดสืบสวนเร่งสืบสวน
เพื่อขี้คลายคดีจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะครับ
ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมตำรวจสพลานสกานะครับ
นำกำลังตำรวจชุดสืบสวนจับได้แล้วนะฮะ
จับกลุ่มนายบรณชัยชุมธรรม
ซึ่งเป็นลูกชายของอดีตผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งในพื้นที่ละคุณ

คือเขามีพฤติกรรมเสพยาเสพติดครับ
แล้วก็เคยบำบัดรักษามาหลายครั้งแล้ว
เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสาภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่าใช้ไม้ทุบหัวแบะจริง
โดยก่อนเกิดเหตุช่วงค่ำได้ไปนั่งดื่มเหล้ากับผู้ตายในหมู่บ้านครับ

จากนั้นผู้ตายได้ขี่รถจักรยานยนต์กลับไปที่ขนำข้างคอกบัว
ตัวเขาจึงตามไปใช้ท่อนไม้ทุบตีทันทีนะฮะ
ทุบแบบไม่ยั้งเลยนับสิบครั้ง

กระทั่งตำรวจควบคุมตัวได้
ขณะที่ภรรยาและก็ญาติของผู้ตายเดินทางไปดูหน้าคนร้ายนะฮะ

จากนั้นนะฮะภรรยาผู้ตายได้ยื่นเรื่องขอคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากผู้ต้องหาเป็นลูกชายอดีตผู้ใหญ่บ้าน
กลัวเรื่องของอิทธิพลในพื้นที่
กลัวว่าครอบครัวเธอจะไม่รับความเป็นธรรมนะครับ

ยังพบบาดแผลจากการถูกแทงด้วยของแหลมด้วยคุณ
ซึ่งแพทย์ระบุว่าคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าหนึ่งคนนะฮะ
จากนั้นมีการส่งศพไปให้แพทย์นิติเวศ

ทำการผ่าศพอย่างละเอียดอีกครั้ง
ก่อนจะให้ญาติรับศพไปบำเพ็ญกุศล

ในการจับกลุ่มถ้ามีคนเกี่ยวข้องอีกนะฮะ